ได้ดูเรื่องราวสร้างอาชีพแล้วมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวสร้างอาชีพของพี่น้องที่จังหวัดนครราชสีมากันหน่อยนะคะ
พูดถึงช่วงของการจับหาแมลงนี่คุณผู้ชมแมลงอย่างหนึ่งที่นิยมกันมากๆก็คือแมงดา
ตอนนี้นะเขาว่ากันว่าขายดิบขายดีมากเอาไปแปรรูปทำเป็นอาหารการกินได้มากมายหลากหลาย
เพราะฉะนั้นจะพาคุณผู้ชม ไปดูกันเลยว่าเขามีกระบวนการจับยังไง นี่

ทำไมอะสตาร์ทไม่ติดเหรอรถ
เอามาต่อแล้วก็ติดกับหลอดไฟนี่
ใช่แล้วเนี่ยจะต้องเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ขายไม่ได้เลยก็คือหลอดนีออน black light แบบนี้ที่เป็นสีม่วงๆอย่างนี้นะ
มีแนวนั้นแต่ว่ามีแต่ไฟมีไฟแบบนี้เพื่อมาล่อแมงดาไง เออแมงลา ครับ
แมงดามันชอบไฟที่มีสีสันแบบนี้นะคะ

ว่ากันว่าคืนนึงนี้นะสามารถจับได้ประมาณสี่ห้าร้อยตัวค่ะ
นะก็ได้วันละประมาณสี่ห้าพันนะคุณ
สร้างรายได้เป็นอย่างดี ดีมากเลยโดยเฉพาะช่วงหลังการเก็บเกี่ยวข้าว
แบบนี้ค่ะก็มีเยอะเลย มันเยอะมากนะครับ
วันวันหนึ่งสามารถหาได้ สี่ถึงห้าพัน แบบนี้นะ ใช่ค่ะแล้วหาได้ตลอดเลยด้วย

ใช่ส่วนตัวเมียราคาสี่บาท
ก็มีค่ามีราคาต่างกันไป

ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้ดี
บางทีเนี่ยนะมากถึงวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ
คุณ พูดเลย ว่าดีจริง รายได้ดีมาก

ทีนี้พอเขาเก็บมาได้เขาก็มัดใส่ถุงแบ่งขายแบบนี้

เนี่ยค่ะเอาไปย่างก่อน
เอาไปปิ้งกับพวกพริกหอมอย่างเงี้ยค่ะ
จากนั้นพอมันสุกแล้วเอามาตำ
ตอนตำนี่แหละค่ะกลิ่นแมงดามาแล้ว

คุณ ใช่ ค่ะ แหม่ ค่ะ ไม่ได้ให้ใครตำได้เร็วขนาด นี้
แม่แขนกล้ามขึ้นหมด
หอมเลยคุณผู้ชมกินกับข้าวเหนียวร้อน

หรือว่าจะเอาไปทำซุปหน่อไม้ก็ได้
บางคนก็เอาไปทำเป็นยำก็ได้เหมือนกันแล้วแต่
แล้วแต่เลยจะไปสร้างสรรค์เป็นอะไรนะคะ

นี่ก็เป็นเมนูของชาวอีสานที่เขาก็นิยมแล้วก็ขายดิบขายดี
แมลงก็ขายดิบขายดีจับกันง่าย
แต่ก็มีวิธีการจับที่แตกต่างกันออกไป
อย่างนี้ต้องใช้ไฟล่อใช่ไหม แมงดา ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นจิ้งหรีดอาจจะต้องเอาเสียงล่ออะไรอย่างนี้